คุณผู้ชมค่ะนักเรียนนักเลงตีกันปัญหานี้

แล้วก็สร้างความรุนแรงมากขึ้นนะคะ

เพื่อที่จะแก้ปัญหาเรื่องนี้ให้ตรงจุดค่ะ
ภายหลังการประชุมร่วมระหว่างกองบัญชาการตำรวจนครบาล สอง สาม สี่ หก แล้วก็ตัวแทนสำนักงานคณะ
การอาชีวศึกษา กรมคุมประพฤติ กรมสุขภาพจิต และก็ผู้อำนวยการจากสถาบันอาชีวศึกษาต่างๆ เพื่อหามาตรการแก้ไขความขัดแย้งของกลุ่มนักเรียนอาชีวะต่างสถาบัน

ที่ประชุมได้แบ่งกลุ่มนักเรียนอาชีวะ

แล้วก็กลุ่มเด็กที่หัวรุนแรงค่ะ
โดยมีแนวคิดนำกลุ่มคนที่มีพฤติกรรมดังกล่าว

หรือว่าสำรวจความคิดเห็นของนักเรียน

ขณะเดียวกันยอมรับว่ายังมีปัจจัยอื่น
เช่น รุ่นพี่ปลูกฝังค่านิยมทัศน
ความรุนแรงให้กับรุ่นน้องซึ่งต้องมีการสร้างความเข้าใจให้กับรุ่นพี่ด้วย
ส่วนเรื่องของอาวุธที่นักเรียนใช้ก่อเหตุนั้นตำรวจบอกว่าก็จะเข้มงวดมากขึ้น
เรื่องของการตั้งด่านตรวจค้นมีชุดปฏิบัติติดตาม
แต่กลุ่มนักเรียนมักไม่ค่อยกลัวการจับกลุ่มเพราะคิดว่าตัวเองนั้นยังเป็นเยาวชน
มีโทษน้อยแล้วก็ไม่ค่อยรู้เรื่องของข้อกฎหมายด้วย
ซึ่งโครงการต่างที่ได้ระดมความคิดเห็นกันนี้
ก็จะต้องเริ่มดำเนินการให้เร็วที่สุด
ขณะที่ในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ได้มีรุ่นพี่
ซึ่งจบการศึกษาไปแล้วนะคะมีการเสนอความคิด
เรื่องของการแก้ปัญหาความขัดแย้งระหว่างสถาบัน
โดยบอกว่าการแก้ปัญหานักเรียนตีกันเป็นสิ่งที่ยาก
แต่ลดความรุนแรงสามารถทำได้
พร้อมกับเสนอแนะเจ้าหน้าที่ว่าต้องเฝ้าระวังกลุ่มนักเรียน
รุ่นน้องที่ตามรุ่นพี่ส่วนกลุ่มที่ตั้งใจเรียน
ทางสถาบันเองต้องส่งเสริมด้านการศึกษาให้มากขึ้นค่ะ